และอีกหนึ่งรายการที่เราถ่ายทอดสดเป็นประจำอยู่แล้วกับศึกยอดมวยไทยรัฐ
ย้อนดูผลงานกันหน่อยในรอบปีที่ผ่านมาว่าเรามีการถ่ายทอดสดแล้วก็มีคู่มวยมันอย่างไรกันบ้างนะครับ

ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนัดครบรอบหนึ่งปีศึกยอดมวยไทยรัฐเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
คลื่นมหาชนคนมวยนี่มากันล้นเวทีเลยครับ
ขอขอบพระคุณนะคะ แฟนๆ มวยไทยรัฐทุกๆท่านนะคะ
ที่ให้การตอบรับพวกเราอย่างอบอุ่นมาด้วยดีตลอด หนึ่ง ปีที่ผ่านมานะคะ
หนึ่งเป็นเรียกว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราอยากจะมอบตอบแทนให้กับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ
ที่ที่ที่ดูแลแล้วก็แล้วก็ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นกับพวกเรามาโดยตลอดนะคะ
แล้วก็พวกเราก็คิดว่าสัญญาว่าเราจะตั้งใจทำสิ่งดีๆทำงานดีๆออกมาให้แฟนๆมวยของชาวไทยรัฐได้ชมเรื่อยๆค่ะ
คุณจิตสุภาพร้อมกับคณะผู้บริหารทุกท่าน
พร้อมนะครับที่จะพัฒนาต่อเนื่อง
เรื่องของแสงสีเสียงนี่มากันเต็มระบบ

จัดรูปแบบใหม่เช่นค่ายชนค่าย

ที่อาวุธหนักมาเจอกันในศึกยักษ์ชนยักษ์ครับ

เพราะว่าเราก็ทุ่มเทนะคะแล้วก็จัดเต็มแน่ๆ
ไม่ว่าจะเป็นแฟนมวยที่เดินทางไปชมที่สนาม
หรือว่าแฟนมวยที่ที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะ
คิดว่าน่าจะต้องได้เห็นสิ่งที่สิ่งที่ดีขึ้นงานที่ดีขึ้น
ที่ที่เราจะถ่ายทอดออกมาผ่านความตั้งใจของเรานะคะ
แล้วก็เอ่อเรื่องของคู่มวยซึ่งซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเลยครับ
เราก็ยังทำงานร่วมกันอย่าง happy ดีนะคะ
แล้วก็มีการคุยกันแล้วว่าปีนี้เราจะเริ่มจัดธีมอะไรใหม่ๆ สนุกๆ เพิ่มขึ้นมา

อย่างเช่นค่ายชนค่ายหรือว่าเป็นมวยไทยปะทะมวยต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
หรือว่าเป็นมวยรุ่นยักษ์แบบไซส์ใหญ่ชนกันอะไรเงี้ย
ก็คิดว่าน่าจะช่วยสร้างเพิ่มสีสันให้กับรายการนี้ได้มากยิ่งขึ้น
ติดตามก้าวต่อไปของศึกยอดมวยไทยรัฐ
ข่าวดีคือมีแผนที่จะย้ายสนามนะครับ
เพื่อง่ายต่อการเดินทางแล้วก็จะจัดให้ยิ่งใหญ่สะดวกสบายมากกว่าเดิม
แฟนทางหน้าจอเองก็จะเต็มอิ่มด้วยกราฟิกสวย

เพราะนี่คือไทยรัฐศึกนี้เพื่อแฟนมวยเอกชุมพรรายงานครับ